ไปช่วยอีกหนึ่งก็คือคุณยายท่านนี้บอกว่าให้มาช่วยหน่อย
ช่วยสอยช่วยสอยสิ่งนี้หน่อยครับ
คุณผู้ชมไปที่บ้านแห่งนี้ครับ
เธอเห็นต้นไม้นั่นไหม
สอยไปสอยสอยรังต่อ

บอซอยบอซอยหมอลำ สอยลังต่อจ้า สอยสอยลังต่อ
คือยายบอกไม่ไหวแล้วช่วยมาหน่อย
คุณยายอุดมวัยสุพีอายุหกสิบสองปีบอกนี่
หน่วยกู้ภัยสว่างรัตนไตรสระบุรีช่วยป้าช่วยยายหน่อยจ้า
ส่งเจ้าหน้าที่ชำนาญการมาจับรังต่อหัวเสือที
เป็นกังวลว่าคนในบ้านจะได้รับอันตราย
รังใหญ่มากแล้วดูต่อ

เจ้าหน้าที่เขามาพร้อมกับอุปกรณ์พร้อมกับเกราะป้องกัน

ต่อยหมวกกันน็อกอะ
นี่โอ้แต่อย่างนี้นะชุดป้องกันเขาต้องมิดชิดจริงนะ
เพราะถ้ามีแค่สักตัวหนึ่งหลุดเข้าไปในชุดป้องกันแล้วแล้วก็
โอ้โหบอกเลยว่างานเข้า

พอสามารถนำรังต่อออกมาได้แล้วเนี่ย
สิ่งที่พบต่อจากนั้น
ก็คือของดีของเด็ดเลยจ้า

นี่ในตอนต่อมา
ก็จะได้พบว่า ตัวอ่อนของต่อนี่แหละครับ มี
ยับเลยค่ะ เต็มไปหมดอุ้ยดุยดุยดุย
เขาบอกว่ากินแล้วจะมีพลัง

เคี้ยวหนุบดับอารมณ์คล้าย

เอาจริงนะเอาไปคั่วก่อนไหม

คือการทานดิบอย่างนี้ส่วนใหญ่เขาจะทานที่ดึงออกมาจากรังของมันทันที

เอาไปทำให้มันสุกก่อนดีที่สุดนะครับ

แล้วฝากเตือนภัยกันไม่ว่าจะเป็นต่อแตนหรือพึ่ง
ถ้าหากมาทำรังที่บ้านของคุณผู้ชมแล้วเราก็อย่าเพิ่งไปไว้ใจ
ยังไงก็แจ้งเจ้าหน้าที่กู้ภัยให้มาจัดการเพื่อความสบายใจดีที่สุด
ในเวลาต่อไปเรียบร้อยนะคะ